เมื่อวานนี้สินทวีชัยไทยรัฐนากุล
ที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง
เจอกับต้นสังกัดเก่าแล้วก็แบ่งคะแนนกันไปค่ะ
นัดที่สิบเก้านะคะของฤดูกาล
ซึ่งเกมนี้ฉลามชนก็ส่งทั้ง

แล้วก็ดัชกรทองเหลาลงเป็นตัวจริงค่ะ
นาทีที่แปดนะคะสุพรรณบุรีเกือบจะได้ประตูค่ะ
แต่เป็นสินทวีชัยนะคะที่ยังปัดลูกยิงไกล
ของคิมซึงฮาวานไว้ได้ค่ะ
หลังจากนั้นนาทีที่สามสิบเก้านะคะ
สุพรรณน่าจะได้ประตูอีกครั้งจากเคลตันซิวา
แต่ว่าสินทวีชัยก็ยังโชว์ฟอร์มซุปเปอร์เซฟ
นาทีที่แปดสิบหกค่ะธนาศิษริพลาได้ยิงนะคะ

จบเกมสินทวีชัยก็ช่วยทีมชนบุรีไม่ให้เสียประตู
เสมอกับสุพรรณบุรีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์
แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนค่ะ
ส่วนผลอีกสามคู่เมื่อวานนี้นะคะ
พีทีทีระยองค่ะก็ชนะการท่าเรือหนึ่งประตูต่อศูนย์
การท่าเรือไม่ชนะในลีกเป็นนัดที่หกติดต่อกัน

ขณะที่ชัยนาธฮอนบิลค่ะเสมอกับพีทีประจวบหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ

แทนที่สุพรรณบุรีที่มีสิบเจ็ดคะแนนเท่ากัน
แต่ว่าประตูได้เสียเป็นของเชียงใหม่เป็นรองค่ะ
ไปดูกันที่ฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเก้า กันบ้างนะคะ
แข่งขันกันนัดที่สิบแปดแล้วค่ะ
ราชนาวีชุดสีขาวเปิดบ้านต้อนรับ พี ที ที บลูเวฟชลบุรีค่ะ
นาทีที่ ยี่สิบสอง นะคะ
ราชนาวีขึ้นนำก่อนจากวิทย์ภูชนะเปี่ยมสวัสดิ์
แต่นาทีที่ยี่สิบสี่ชลบุรีก็ตามตีเสมอค่ะ
จากรณชัยจูงศุกร์
ต่อมานาทีที่ยี่สิบห้านะคะ
ทีมเยือนขึ้นนำบ้างสองประตูต่อหนึ่งค่ะ
จากรณชัยจูวงศุกร์นะคะที่ยิงลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้

ราชนาวีก็ตามตีเสมอ สองสอง จากเจษฎาชูเดช
อย่างไรก็ตามนาทีที่สามสิบนะคะ
วิทย์ผู้ชนะเปี่ยมสวัสดิ์ก็ยิงลูกที่สองของตัวเองบ้างค่ะ
ราชนาวีขึ้นนำอีกครั้ง สาม ประตูต่อสอง
และในนาทีที่สามสิบแปดชนบุรีไม่ยอมแพ้ค่ะ

จากประตูของสุภวุฒิเถื่อนกลางค่ะ

แล้วก็ยังแข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัดด้วยค่ะ
ผลการแข่งขันอีกสองคู่เมื่อวานนี้นะคะ
มีกรมทางหลวงค่ะที่ชนะห้องเย็นท่าข้ามไปสามประตูต่อสองด้วยกัน
ส่วนสุราธานีถล่มมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปถึง สิบ ประตูต่อ สาม เลยค่ะ
โปรแกรมวันนี้นะคะมีแข่งขันกันทั้งหมดสี่คู่ถ่ายทอดสดทุกคู่นะคะ
โดยคู่ที่ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลาสี่โมงครึ่งค่ะธรรมศาสตร์ยังบลัดเจอกับมเกษมบัณฑิต